ต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งซิริพรอำไพพงศ์กันบ้างดีกว่านะคะ
อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าพี่สิริพรเนี่ยเขาบูชาแล้วก็นับถือ
เรื่องราวของพญานาคนะคะล่าสุดค่ะเขาจัดงานบุญอย่างใหญ่โตเลยนะคะ
ค่ะ เป็นการจัดงานบุญใหญ่เป็นเจ้าภาพพิธีอุปสมบทหมู่พระสงฆ์ร้อยรูปค่ะ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าและร่วมฉลององค์ปู่ย่าพญานาคราช
ณวัดป่าสว่างธรรมบ้านดอนกลอยจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้บริจาคทรัพย์สมทบทุนในการก่อสร้างพญานาคปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
โดยนักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวเผยถึงพิธีอุปสมบทหมู่ครั้งนี้ว่า
นอกจากจะถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าแล้ว
ยังเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมในเวร
พร้อมกับเป็นการทำพิธีพุทธาเทวาพิเศษเบิกเนธองค์พญา
ขออภัยค่ะเบิกเนธองค์พญานาคปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ที่ทำการก่อสร้างแล้วเสร็จอีกด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นงานบุญงานใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม
เป็นการบวชพิธีบวชอุปสมบทหมู่ของพระสงฆ์หนึ่งร้อยรูปกันเลยทีเดียว

ต้องแล้วคนในวงการบันเทิงที่นับถือปู่ศรีสุโธเนี่ยก็เยอะมากเลยนะคะ
เราก็ได้อัปเดตข่าวคราวแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหกระแสที่แบบคนแห่กันไปบูชาเนี่ยเยอะมากเลย
ต้องระมัดระวังแล้วก็อย่างที่บอกไปเตือนเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็เรื่องของความสะอาดด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปแล้วอย่าลืมเก็บขยะบายสีต่างก็อย่าลืมเอากลับด้วย